แม่บ้านประจันบานสัปดาห์นี้ เตรียมตัวลุ้นดวงกันให้ดี
เพราะงานนี้มีร้อนร้อนหนาวหนาวแน่นอน
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์ตกงานแบบสายฟ้าแลบ

จริงเหรอสี่คนเลยเหรอ นี่เลย นี่เลยอาจารย์
แล้วมาสอนอาหารกันต่อกับเชฟสองพี่น้องสุดคิ้ว
ในเมนูสปาเกตตี้ต้มยำแห้ง เด็ดๆแบบเนี้ยพลาดไม่ได้นะคะ